สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐจอบประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับ
วันนี้พุธที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ
คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ

สุราธานีมีอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักพุ่งชนหญิงสาวคนหนึ่งเสียชีวิต
เลี้ยวกลับรถจักรยานยนต์หน้าร้านสะดวกซื้อ
ซึ่งผู้เสียชีวิตนั้นกำลังตั้งคันสองเดือนด้วยนะครับ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพหญิงคนหนึ่งเดินออกมาจากร้านสะดวกซื้อ
แล้วสตาร์ทเครื่องรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ข้างทาง

แต่ขณะเร่งเครื่องออกมาจู่มีรถกระบะชนฟุตบาทด้วยความเร็ว
แล้วพุ่งชนเธออย่างจังก่อนจะลากไปไกลประมาณห้าเมตร
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้าร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่หมู่ห้าอำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราชธานี
ทำให้นางสาวพัทรพรชำนาญกิจอายุ ยี่สิบแปด ปีคนขับขี่รถจักรยานยนต์
ซึ่งกำลังตั้งคันสองเดือนเศษเสียชีวิตคาที่

และมีรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านที่จอดอยู่ข้างทาง
ได้รับความเสียหายอีกสี่คัน
ตำรวจสพเกาะสมุยสอบสวนนายพิภพเพียโถนอายุ ยี่สิบสอง ปีชาวขอนแก่น

เป็นพนักงานร้านขายวัสดุก่อสร้างบนเกาะสมุย

แล้วพุ่งไปชนผู้เสียชีวิต
ที่จังหวัดกระบีเกิดอุบัติเหตุบนถนนเพชรเกษม
ในพื้นที่บ้านในช่องตำบลทับปริก

ที่เกิดเหตุพบรถเก๋งโตโยต้าวีออส
จอดอยู่กลางถนนสภาพด้านหน้าพังยับเยิน
คนขับรถเก๋งได้รับบาดเจ็บที่หน้าท้อง
กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล

พบรถกระบะคู่กรณีจอดอยู่ในสภาพด้านหน้าพังเสียหาย

ภูมิในการโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอปลายพระยา
ซึ่งเป็นคนขับรถกระบะไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด
สอบสวนคนขับรถกระบะทราบว่าเดินทางมาจากตัวเมืองกระบี
มุ่งหน้าอำเภออ่าวลึกแต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุ
รถเก๋งหักหลบรถจักรยานยนต์แล้วเสียหลักข้ามมาในเลนของตนเอง
เบรกไม่ทันพุ่งชนอย่างจัง
ส่วนที่จังหวัดปฐุมธานีเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์สองคันเฉียวชนกัน
บนถนนเรียบคลองหกในพื้นที่หมู่สองตำบลรังสิตอำเภอธัญบุรี
ที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าสีดำล้มอยู่

ใกล้กันพบชายอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี
เสียชีวิตในสภาพศพแขนขาและคอหักแต่ไม่พบเอกสารหลักฐานในตัว

พบรถจักรยานยนต์คู่กรณีล้มอยู่ในสภาพด้านหน้าพังเสียหายเช่นกัน
และพบนายรัชตะตินตะโมราอายุ ยี่สิบสี่ ปี
คนขับขี่ได้ระบาดเจ็บนอนอยู่ในที่เกิดเหตุ
กู้ภัยจึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล ชาวบ้านที่อยู่ในแวกนั้นบอกว่าก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงรถชนกันเสียงดังสนั่นจึงลุกออกมาดูก็พบว่ารถจักรยานยนต์ชนกัน

ตำรวจสพธัญบุรีเตรียมสอบปากคำผู้บาดเจ็บ
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้ง